คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึงถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองหน่อยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีพยานยืนยันด้วยนะว่าเห็นเห็นเป็นเจ้าหน้าที่อาสา
แล้วเป็นเพื่อนของผู้ตายนี่แหละตั้งวงดื่มกัน
แล้วพยานก็ให้ข้อมูลอีกด้วยว่าอาสาคนนี้นะเวลาที่เขาเมาเนี่ยชอบเอาปืนออกมาโชว์ออกมาขู่เนี่ย
นี่คลิปภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นตอนที่เพื่อนบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเดินออกมาจากบ้านแล้ว
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้จะเห็นนะว่าที่มือขวาของผู้ชายคนนั้นเขาถือปืนอยู่เหมือนกับคนเมาอะค่ะ
แล้วก็ยิงลงพื้นนัดหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงกรี๊ดใช่ไหม โอ้โห
นี่คือคนในบ้านเขาก็กรีดร้องด้วยความตกใจแล้วภาพมันก็เหมือนกับดับมืดไปเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ทีนี้มีผู้หญิงสูงวัยคนนึงวิ่งร้องไห้ออกมาที่หน้าบ้าน แล้วพอหลังจากเกิดเหตุเนี้ยค่ะ
ทางตำรวจสภชัยพฤกษ์ก็มีการประสานกับทางแพทย์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ชีพอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับตันยูลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ค่ะ
อยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ไปเจอนายสมโพธิเชื้อปะโรงอายุ สามสิบเก้า ปี
โดนยิงที่ชายโครงด้านซ้ายนะคะกระสุนเนี่ยทะลุออกด้านขวา
แล้วก็ที่เท้าข้างขวาเนี่ยก็โดนด้วยเหมือนกันนอนหายใจรวยริน
อยู่ที่ข้างรถกระบะกระบะคันนี้จอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วดูสิคะเจ้าหน้าที่รีบปั๊มหัวใจทำ ซี พี อาร์ ยื้อชีวิต
ปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่านะแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
ท้ายที่สุดนายสมโพธิเสียชีวิตนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เกลื่อนพื้น
อยู่ที่หน้าบ้านหกปลอกนะคะกระสุนที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกหนึ่งนัด
แล้วนอกจากนี้ก็ยังพบหัวกระสุนสองหัวตกอยู่ใต้รถกระบะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเลยค่ะที่วงอยู่เนี่ยเห็นไหม
เป็นหัวกระสุนทั้งนั้นเลยเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปดูไปเจอขวดเบียร์เปล่าเนี่ย
สองขวดวางอยู่ที่หน้าบ้านของผู้ตาย แล้วขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ก็คุมตัวนายสุเทพอาศนทองอายุสามสิบเก้าปี
ที่เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครอำเภอเมืองนนทบุรี
ตอนที่ตำรวจคุมตัวคุณผู้ชมดูสภาพเขาสิคะ เนี่ย
เขาเมาเขาพูดวกวนมีพยานยืนยันนะ
ว่าเห็นเห็นนายสุเทพคนนี้ยืนคุยอยู่กับนายสมโพธิผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวเนี่ยไปค้นตรวจค้นที่บ้านพักของนายสุเทพก่อน
เจอเจอเป็นปืนพกนี่ค่ะขนาดเก้ามมซุกอยู่ในห้องนอน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องยึดปืนนี้เอาไว้ตรวจสอบต่อนะคะ
แล้วก็จากการสอบสวนก็ทราบว่าทางนายสมโพธิผู้ตายกับนายสุเทพเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนสนิทกันบ้านก็อยู่ใกล้กัน
แล้วก่อนเกิดเหตุก็ยังนั่งดื่มเบียร์ด้วยกันอยู่ที่หน้าบ้านของนายสมโพธิอยู่เลย
ทีนี้มีเพื่อนบ้านของนายสมโพธิก็ร่วมวงด้วยอีกคนนึง
แต่พอหลังเกิดเหตุก็วิ่งหลบหนีไป
ทีนี้ชุดสืบสวนตอนนี้กำลังเร่งตามตัวนะคะ
เพื่อนบ้านที่นั่งร่วมวงมาสอบสวน
แต่ว่าเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุนี้มาจากอะไร
แต่ก็มีพยานเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
บอกว่านายสุเทพที่เป็นอาสาตอนที่ตำรวจคุมตัวได้เนี่ยนะ

นายสุเทพเนี่ยเวลาที่เมาอะจะชอบหยิบอาวุธปืนออกมาโชว์
ซึ่งเจ้าตัวเองเขายังให้การปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่านายสมโพธิ
แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องมีการตามเพื่อนที่ร่วมวงอีกคนนึงมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย